คุณผู้ชมฮะอีกคดีหนึ่งก็อุ้มจีนเหมือนกันนะฮะ
เพื่อไปเรียกค่าถ่ายค่าตัวเนี่ยนะฮะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สาธรณ์เพราะว่ามันมีภาพให้เห็นชัดเจนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็คนร้ายในการอุ้มรีดครั้งนี้มี สิบเอ็ด คน
ตอนนี้ตำรวจนำตัวฝากขังไปแล้วสามคนจับได้แล้วนะฮะ
แล้วก็ขอหมายจับเพิ่มอีกสามคน
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวสาธรณ์นะคุณนะ
คือคดีนี้ภรรยาของผู้เสียหายชาวจีนได้มาแจ้งความนะครับ
บอกว่านายหวนติ่งส้วนอายุสามสิบปี
ถูกกลุ่มคนร้ายนะซึ่งเป็นชาวจีนสองคนเป็นชาวไทยหนึ่งคนเนี่ย
เรียกตัวอุ้มตัวไปเรียกค่าไถ่เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ
โดยผู้เสียหายถูกอุ้มตัวไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์
แล้วก็เรียกค่าไถ่หนึ่งล้านแปดแสนบาท
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายชาวจีนรายนี้แล้วนะครับ
เพราะว่าเขายอมนะที่จะโอนเงินให้กลุ่มคนที่ อุ้มเขาไปเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็คือเก้าแสน
หลังจากนั้นเขาโทรศัพท์คุณบอกเพื่อนเพื่อนโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือได้ได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
และจับผู้ต้องหาสามคนคนที่อุ้มเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายเว้ยหวินเถาสัญชาติจีนนายเอกราชแล้วก็นายสุรชัยซึ่งเป็นชาวไทยนะครับ
ตำรวจพบว่าคดีนี้มีผู้ก่อเหตุรวม สิบเอ็ด คน
หลังจากจับผู้ต้องหาได้แล้วสามคนนะฮะ
ส่วนชายที่ปรากฏในภาพวงจรปิดอีกแปดคน
จำนวนนี้เป็นคนไทยหกคนคนจีนสองคน
มีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วยอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ
ตำรวจมีหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟนี่คือภาพนี้
เตาปูนช่วงบ่ายสามของวันที่สิบห้าเมษายน
อดคล้องกับคำให้การของนายหวนติ่งส้วนผู้เสียหายที่ถูกอุ้มไปเนี่ยนะฮะ
บอกว่านัดเจอกันกับนางสาวเซี่ยวเหลยเพื่อเจรจาเรื่องเงิน
ที่ตัวผู้เสียหายยืมจริงยืมไปจากนางสาวเซี่ยวเหลยจริง
จำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่กลับถูกนางสาวเซี่ยวเหลยกับพวก
เป็นชายชาวจีนสามคนคนไทยแปดคนพาเดินออกจากร้านกาแฟ
ไปในช่วงบ่ายสาม สามสิบเอ็ดนาที จากนั้นกลุ่มคนร้ายได้พา
นายหวนติ่งส้วนผู้เสียหายขึ้นรถยนต์ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านสาธรณ์ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีอันนี้มีภาพเห็นนะฮะ
วงจรปิดภายในโรงแรมนะฮะจับภาพขณะที่กลุ่มคนร้าย
พาผู้เสียหายเนี่ยขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ก่อนแล้วก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปยัง
ชั้นหกอีกครั้งก่อนจะพาเข้าไปห้องพักเพื่อเรียกเงินค่าไถ่
เป็นจำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาทผู้เสียหายอย่างที่บอกไป
โอนเงินคืนให้เก้าแสนบาทครึ่งหนึ่งคนร้ายทิ้งผู้เสียหายไว้
ก่อนผู้เสียหายได้ติดต่อส่งข้อความให้เพื่อนเนี่ย
แจ้งตำรวจมาช่วยเหลือนะครับ ล่าสุดวันนี้ฮะพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนอง
บังคับการตำรวจนครบานห้าก็บอกว่า ตำรวจจับผู้ต้องหาและส่งฝากขังไปแล้วสามคน
แล้วในวันนี้จะขอหมายจับเพิ่มอีกสามคนซึ่งเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับ
เชื่อว่ายังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
บอกว่ามีชายชาวจีนเป็นคนสั่งการว่าจ้างให้ไปก่อเหตุ
ผู้เสียหายที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งจริงตามภาพในวงจรปิดวันที่ สิบห้า เมษายนนะฮะ
ก็ตามหลักฐานที่ปรากฏเลยซึ่งช่วงเย็นวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จะประชุมสรุปความคืบหน้าในคดีนี้ต่อไปนะฮะแต่ว่ามีรายงานข่าวออกมานะคุณว่า
ผู้เสียหายเนี่ยคือเคยยืมเงินยืมเงินของสาวชาวจีนก็คือนางสาวเซี่ยวเหลยจริงๆ
ล้านแปดแสนบาทเพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างนะครับหลังจากนั้นไม่คืน
พอไม่คืนแล้วก็ถูกนางสาวเซี่ยวเหลยพร้อมพวกจัดการในการที่จะเรียกเงินคืน
เงินที่เคยยืมไปนะฮะคดีนี้ก็ถือว่าต้องคลี่คลายกันต่อนะครับ